หลังจากหลุดออกจากสวนสัตว์ตามข่าวที่ได้แจ้งไปยังประชาชนก่อนหน้านี้
จากการตรวจสอบแล้วไม่ใช่เจ้าจราเข้เพศเมียหรือนาเดียค่ะ
แต่กลับเป็นเจ้ายักษ์จราเข้เพศผู้ที่อยู่ในกรงเดียวกัน
นายสุชาติ เตชะนราวงศ์ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ข้อมูลบอกว่า
ช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่นั้นทราบข่าวจากชาวบ้าน

บอกว่าพบจราเข้ขนาดใหญ่อยู่ในลำคลอง
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยระดมกำลังล้อมจับใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงก็จับเจ้ายักษ์นี้ได้ค่ะ
ส่งทีมงานเข้าไปนะครับก็คือทีม จากหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดสุราษฎร์ธานี
ที่กรมประมงเรียกว่าหน่วยไก่ทอง
คนนะครับ ก็ได้จับขึ้นมาตามที่เห็นในภาพนะครับ
อ๋อนี่เจ้าหน้าที่คนที่เลี้ยงอยู่ประจำเนี่ยเขาบอกไม่ใช่นาเดีย
แต่เป็นเจ้ายักษ์ซึ่งก็อยู่ไปสวนสัตว์เหมือนกันนะครับ
ส่วนนาเดียเนี่ยตอนนี้พบแล้วตอนนี้ก็ถือว่าครบแล้วนะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ต้องกังวลกับเรื่องจระเข้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่า
มีจราเข้อยู่ตามแหล่งน้ำในพื้นที่แล้วค่ะ